คลิปหนึ่งนะคะจะให้ดูเพจดังเขาแชร์ไว้
พร้อมกับคำถามที่ว่าไอ้ลักษณะแบบนี้
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
แล้วมันจะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวไหม
สหรัฐอเมริกากลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวเลยนะคะ

ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เห็นตำรวจทำไงแหกด่านเลยนะคะ

ใช้เท้าเหยียบที่คอทุบรถของผู้ต้องหา
แบบนี้ทำเกินกว่าเหตุไปไหมคะดูคลิปพร้อมกันค่ะ
ตำรวจนครนายก บอก
ทุบรถเขาแรงหมดเลย ทุบรถเขาแรงหมดเลยนะครับ
เหยียบคอเลยเดี๋ยวก็ตายหรอก

โอ้โหตำรวจกี่นาย

เพราะว่าเขาได้รับมาจากคนที่ผ่านไปบริเวณนั้นพอดี
ชาวบ้านที่เขาถ่ายคลิปไว้
แล้วนำมาโพสต์พร้อมกับตั้งคำถามแล้วก็ขึ้นแคปชั่น
ถูกตำรวจถีบถูกใช้เท้าเหยียบที่คอ
แบบนี้ตำรวจทำเกินกว่าเหตุไปไหมนะคะ
เอาล่ะคลิปนี้เราได้เห็นมุมเดียวด้านเดียว
แต่เดี๋ยวต้องรอคำชี้แจงจากตำรวจด้วยก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะคะ
ว่าตำรวจเขาจะให้เหตุผลว่าอย่างไร
เนื่องจากว่าคลิปเองเนี่ยมันก็ไม่ชัดนะคะ
เราได้ยินคำบอกกล่าวจากคนถ่ายคลิปนะว่าตำรวจเหยียบคอคุณชัดไหม
คือมองไกลฉันมองไม่เห็นเห็นไหมว่าตำรวจเหยียบคอ
ก็มีมีตอนที่เขาขับรถผ่านพอดีก็เห็นพอดี
เดี๋ยวรอตำรวจนะคะคือตอนนี้ยังไม่ชัดว่ามันเกิดขึ้นที่ท้องที่ไหน
แต่รู้ว่าจังหวัดนครนายกอะค่ะ ค่ะ พูดถึง ครับ